นอกจากจะเป็นวันศุกร์แล้วยังเป็นวันสำคัญของกลุ่มการเมืองด้วยนะคะ

วันนี้จะมีการประชุมของกลุ่มแม่น้ำห้าสาย แล้วก็กลุ่มพรรคการเมืองนะคะ
แม้ว่าพักการเมืองที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยตอบรับกันไม่ถึง หกสิบ พักก็ตาม

โดยบอกว่าก็ในเมื่อนายกรัฐมนตรีที่อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการเมือง

เขาก็เลยไม่อยากเข้าประชุมนั่นเอง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ระบุถึงการที่พรรคการเมืองปฏิเสธเข้าร่วมหารือกับรัฐบาลและคสชช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
โดยบอกว่าไม่เคารพกติกาเลย
เหมือนนักมวยที่จะขึ้นชกบนเวทีอยู่แล้ว
แต่พอกรรมการเรียกมาฟังกติกากลับไม่ยอมมา
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกชกไปซะดีกว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เห็นว่า
การที่บางพักการเมืองเขาไม่อยากเข้าร่วมก็ไม่เป็นไร
ส่งผลกระทบอะไรหรอกก็เป็นแค่การตีรวนเท่านั้นแหละ
ถามว่าแล้วทำไมพักใหญ่ไม่ยอมเข้าร่วม

สองพักการเมืองใหญ่ไม่ตัดสินใจเข้าร่วมการประชุมวันนี้เพราะอะไร
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยว่า
พลเอกประยุทธ์ที่เป็นว่าที่แคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐนั่งหัวโต๊ะประชุม
ก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าของค่ายมวยที่ส่งตัวเองลงแข่ง
คุณสมบัติความเป็นกลางก็ไม่เพียงพอที่จะเรียกให้พรรคการเมืองมารับฟังกติกาได้
ส่วนนายอภิษฎเองบอกว่าไม่ขอตอบโต้ก็แล้วกัน
แต่ขอตั้งคำถามถึงประโยชน์ของประเทศที่ต้องการการเลือกตั้งที่สุจริตและเป็นธรรม
แต่พลเอกประยุทธ์และโฆษกรัฐบาลกลับบอกว่าไม่ใช่เวทีการหารือหรือตอบคำถามใดๆ พูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นการหารือจะไม่มีการ
ตอบคำถามจะไม่มีอะไรทั้งสิ้น เราก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามกติกาที่ท่านเขียนไว้เองก็เท่านั้นเองนะครับ ดูเหมือนไม่สอดคล้องว่าอ่า ก็คำสั่งที่ท่านเขียนไว้กับสิ่งที่กำลังปฏิบัติมันไม่ตรงกันนะครับ เราก็ตั้งข้อสังเกตไปเท่านั้นเอง
แต่ท่านเมื่อท่านเห็นว่ามัน ไม่ใช่ก็ท่านก็แสดงความเห็นของท่าน นะครับ ก็ต้องถามก็
เราก็ถามไปครับว่าตกลงท่านเป็นกรรมการหรือท่านเป็นผู้เล่น
เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะ ตกลงแล้วเล่นเองหรือยังไง หรือ เป็นกรรมการตกลงเป็นอะไรกันแน่อืม
เอามาเป็นทุนในการทำกิจกรรมของพักวู

ละสามล้าน สองร้อยโต๊ะ สาม สอง หก หก ร้อยล้านเหรอคะ อู้ ก็ เป็นการระดมทุนใช่ไหม โอ้โ ห

นอกจากนี้มีการสื่อสารจากคนแดนไกลมาด้วยค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ภาพ
และข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
วันนี้อากาศหนาวจามเป็นพิเศษ
เหมือนมีคนถามถึง ปูคนนี้ยังสบายดีและอยู่ทุกแห่งค่ะ
ก็เป็นการโพสต์หลังการปฏิบัติภารกิจของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ที่ไปเป็นประธานพิธีเปิดทดลองให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ซึ่งมีประชาชนมารอต้อนรับไงบอกว่ามาจากบางปู
พื้นที่นี้เคยไปอะ ก็แซวเขาอะ เขาก็เลยตอบกลับไง เออ หยอกหยอกกันไป อืม
ปิดท้ายที่มีการชี้แจงของนายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
เปิดเผยถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียเขาเผยแพร่แล้วก็ถล่มกัน
เรื่องภาพถ่ายป้ายขนาดใหญ่คล้ายป้ายหาเสียง
นายกรัฐมนตรีของเยอรมนี แล้วก็เนี่ยมีข้อความเขียนก็
จะว่าโฆษณาก็ไม่ผิดอะในข้อความที่เขียนนะคะ อืม
เรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ก็บอกนะคะว่าป้ายถูกปลดแล้ว
แล้วก็ยืนยันเลยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขึ้นป้ายนี้เลยนะ

แต่ก็ต้องขอฝากเตือนไปด้วยนะคะว่าจะทำอะไรต้องดูด้วยนะ

กฎหมายการติดป้ายจะกฎหมายการเลือกตั้งก็ดี

เพราะตอนนี้เขายังไม่ปลดล็อกให้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
สร้างบรรทัศน์ให้มันเป็นบรรทัศน์เดียวกัน
คือให้มันทำได้ทำได้เหมือนกันทุกอย่าง
ถ้าไม่ทำก็ต้องไม่ทำเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ